ใช่ค่ะหลังจากที่ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา
หลายคนมีโอกาสได้เดินทางไปที่บริเวณ
ใกล้กับสาราว่าการกรุงเทพมหานคร

เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจของกรุงเทพมหานครช่วงปีใหม่
แต่ว่ามีกรณีสงสัยเกิดขึ้นเรื่องนี้
ก็คือสงสัยว่าสร้างไปแล้วใช้งบประมาณเยอะเกินไปไหม
เพราะว่าใช้ถึงสามสิบเก้าล้านบาท
และเมื่อวานนี้เองค่ะสตงซึ่งสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน
ได้ออกมาชี้มูลว่าผู้ว่ากอทมร่วมกับพวกอีกเก้าคน
หัวประมูลอุโมงไฟมูลค่า สามสิบเก้า ล้านบาทนะคะ
และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เองค่ะหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร
ว่ากรุงเทพมหานครได้ออกมาแถลงข่าวความชัดเจนในเรื่องนี้นะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดค่ะจากคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดเข้ามานะคะจากศาลาว่าการกรุงเทพมหานครค่ะ

ค่ะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนค่ะ
หลังจากที่ทางสตงนั้นมีมติว่ามีการหัวประมูลในโครงการประดับไฟ
ในงบประมาณ สามสิบเก้า ล้านบาทค่ะ
หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนนะคะหลังสำนักงานคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.

โดยใช้งบประมาณกว่า สามสิบเก้า ล้านบาท พบว่ามีพฤติการที่น่าเชื่อว่าเป็นการทุจริตในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง
โดยหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์กล่าวนะคะว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะที่ทางสตงนั้นเข้ามาตรวจสอบ
ซึ่งโครงการนี้ถือเป็นนโยบายสร้างมหานครให้มีความสุข
ยืนยันเป็นนโยบายที่ถูกต้องนะคะ
และครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่กทมนั้นใช้นโยบายการท่องเที่ยวและให้ประชาชนมีรายได้
รวมไปถึงหากสตงนั้นเห็นว่ามีปัญหาเหตุใดจึงไม่มาให้คำแนะนำตั้งแต่แรกค่ะพร้อมให้กับ ขออภัยค่ะ
พร้อมยืนยันนะคะว่าจะให้ความร่วมมือกับทางสตงและก็เชื่อค่ะว่าทุกอย่างจะเป็นไปอย่างเรียบร้อย
ซึ่งมติของสตงเมื่อวานนี้นะคะท่านผู้ว่าก็ระบุอีกค่ะว่ายังไม่ใช่ข้อสรุปทั้งหมดนะคะ
และจะมีการบอกว่าผิดถูกอย่างไรนั้นยังไม่สามารถบอกได้ในตอนนี้อีกเช่นกันค่ะ
และก็จะมีการต่อสู้คดีหากถูกแจ้งข้อกล่าวหานะคะแต่ว่าก็ต้องขอปรึกษาทีมงานก่อนค่ะ
และน่าเชื่อว่าเป็นการใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบนะคะ
ก่อให้เกิดความเสียหายแก่เงินและทรัพย์สินของแผ่นดิน
รวมถึงเข้าข่ายพรบว่าด้วยการ ความผิด

หรือว่าพรบหัวนั่นเองนะคะ
จึงมีมติเห็นชอบที่จะดำเนินการเอาผิด
กับผู้กระทำผิดทั้งหมดโดย
ราชการกรุงเทพมหานครพร้อมพวกรวมทั้งหมดเก้าคนค่ะ ค่ะและทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็กล่าวเพิ่มเติมอีกนะคะว่าหากมีความคืบหน้ายังไงก็จะมีการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนอีกครั้งค่ะ
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากศาลาว่าการกรุงเทพมหานครค่ะ